แรกไปดูกันก่อนที่จังหวัดกระบี่คุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์อุกอาจทีเดียว
กรณีที่คนร้ายเนี่ยบุกไปยิงพ่อค้าผลไม้จนเสียชีวิต
ขณะที่เขากำลังช่วยภรรยาเก็บแผงขายผลไม้อยู่เนี่ย
นี่คือยิงกันโอ้โหกล้องวงจรปิดจับชัดมากเลย
ใช่ค่ะกล้องจับเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้
ตำรวจตั้งเป้าปมการก่อเหตุไว้สองประเด็นก็คือเรื่องความขัดแย้งเก่าแล้วก็ปัญหาส่วนตัว
หลังพบว่าก่อนหน้านี้ผู้ตายก็เพิ่งจะพ้นโทษจากคดียาเสพติดออกมา
ตอนนี้เร่งแกะรอยจากกล้องวงจรปิดหาตัวคนก่อเหตุนะคะ
ซ้อนท้ายเนี่ยลงมาจากรถใช้ปืนไล่ยิงนายดำรงศักดิ์
หรือว่าใหญ่บินมาสอายุสี่สิบปีขณะกำลังเก็บเต็นท์ค่ะ
ผลไม้บริเวณหน้าศูนย์กู้ภัยเทศบาลตะบนเหนือคลอง
ปากซอยเทศบาลสามตำบลเหนือคลอง ในจังหวัดกระบี่
ท่ามกลางเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่พากันวิ่งหนี หลบกระสุนกันจ้าละหวั่นเลยค่ะ
ซึ่งนายดำรงศักดิ์ก็วิ่งหนีนะแต่ว่าคนร้ายเนี่ยยังคงไล่ยิงตามหลังจนล้มลงอะค่ะ
จากนั้นมือปืนก็วิ่งขึ้นรถจักรยานยนต์ขี่มุ่งหน้าไปทางถนนร่วมใจ
นายดำรงศักดิ์ถูกยิงบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเหนือคลอง
แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา เหตุการณ์นี้ เกิดขึ้นช่วงค่ำวันนี้นะคะ
เบื้องต้นผู้ตายมีบาดแผลถูกยิงเข้าที่สะโพกซ้ายในสองนัด เอวซ้ายหนึ่งนัด
ต้นแขนซ้ายหนึ่งนัดกระสุนทะลุเข้ากลางอก
ต่อมาตำรวจสภเหนือคลองพร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนั่นก็คือที่บริเวณหน้าศูนย์กู้ภัย
ข้างรถเนี่ยไปพบกองเลือดตกกองอยู่
ส่วนบริเวณห้องวิทยุของศูนย์กู้ภัยก็มีร่องรอยกระสุนปืนยิงใส่หลายนัดนะคะ
มีร่องรอยเป็นรูแบบนี้เลย
ไปพบหัวกระสุนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สองหัวก็เลยเก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าช่วงเกิดเหตุผู้ตายกับภรรยาเนี่ยเขามาตั้งเต็นท์ขายผลไม้หน้าศูนย์เนี่ยแหละค่ะ
ระหว่างที่ผู้ตายกับภรรยากำลังช่วยกันเก็บของผู้ตายกำลังจะย้ายเต็นท์มาเก็บ
มีคนร้ายสองคนสวมหมวกกันน็อกขี่รถจักรยานยนต์แบบผู้หญิงสีฟ้า
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนมาจอดด้านหลังของผู้ตาย
จากนั้นคนนั่งซ้อนท้ายลงมาจากรถค่ะชักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่ผู้ตายไป สี่ห้า นัด
เบื้องต้นตำรวจตรวจสอบประวัติของผู้ตายทราบว่าก่อนหน้านี้เคยต้องโทษคดียาเสพติด
จะพ้นโทษออกมาเพียงไม่กี่เดือนก็เลยมาทำอาชีพขายผลไม้กับภรรยา
โดยตั้งแผงขายอยู่หน้าศูนย์กู้ภัยเนี่ยบ่อยครั้ง
ตำรวจเขาตั้งปมสังหารเอาไว้ที่ปัญหาส่วนตัวกับความขัดแย้งเก่าที่ผู้ตายเคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ซึ่งจะสอบสวนภรรยาแล้วก็ญาติของผู้ตายนะคะเพื่อหาสาเหตุ
รวมทั้งเร่งแกะรอยภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายเนี่ยหลบหนีด้วย
เพื่อติดตามมาดำเนินคดีกันต่อไปค่ะ